คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
มีรายงานเรื่องของเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกนะคะ
ประจำหน่วยบินตำรวจจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
นี่นะคะก็คือประสบอุบัติเหตุตกตอนที่ลงจอดที่สนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว
กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนสองหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ทำให้นักบินช่างอากาศยานและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บแต่บาดเจ็บกันเล็กน้อยนะคะ
จากการตรวจสอบเนี่ยค่ะเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เดินทางจากสนามเฮลิคอปเตอร์หน่วยบินตำรวจจังหวัดนครราชสีมา
เพื่อไปสนามเฮลิคอปเตอร์กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนสองหนึ่ง
ระหว่างที่เฮลิคอปเตอร์ลดระดับเพื่อเตรียมลงจอด ลมแรงเป็นลมกระโชกพัดทางด้านท้ายเครื่อง
เครื่องเลยเสียการทรงตัว ตกกระแทกพื้น ครับอื้อฮือ
เฮลิคอปเตอร์ลำนี้มีพลตำรวจรีคีรีศักดิ์ตันตินวชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามพร้อมคณะเดินทางไปราชการ
ไปติดตามความคืบหน้าคดียาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
รายชื่อผู้โดยสารในเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ก็มีทั้งหมดหกนายนะคะ
พลตำรวจรีคิรีศักดิ์นะคะที่กล่าวชื่อไปเมื่อสักครู่นี้
พันธุ์ตำรวจเอกธรรมนูลฉิมวงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์
ร้อยตำรวจเอกณัฐวุฒิสุ่มมาศรองสารวัตรสอบสวนกองบังคับการกฎหมายและคดีภาคสาม
พันธุ์ตำรวจโทนิตินันนามทองดีนักบินเป็นผู้บังคับอากาศยาน
พันธุ์ตำรวจรีปริญญามณีรัฐร้อยตำรวจเอกนฤชิตดวงแก้ว
ทั้งหกคนบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการหาสาเหตุของเหตุการณ์นี้ค่ะ

กำลังจะลงจอดพอดีลมมาแล้วลมแรงแล้วลมมาท้ายเครื่องพอดีค่ะ
โอ้โหก็เลยโชคดีที่ยังบาดเจ็บกันแค่เล็กน้อยนะฮะ